หลายพื้นที่ยังไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น

เราจะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นเมื่อไหร่นะครับ
ซึ่งทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็บอกนะครับว่า

อากาศหนาวลมเย็นที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศา

ดังนั้นในช่วงนี้ความแปรปวนสภาพอากาศยังคงอยู่นะครับ
ความเย็นส่วนใหญ่มาจากฝนที่ตกลงมา
แล้วก็บริเวณความกดอากาศสูงที่มีการแผลลงมาเป็นระยะ

อากาศเย็นก็จะค่อยถอยร่นกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะกลับมาใหม่อีกทีในช่วงหลังกลางสัปดาห์หน้านะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการถอยร่นกลับไป
แล้วการกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
สีเหลืองคือพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ
สังเกตว่าช่วงที่มีอากาศเย็นแผ่ลงมาฝุ่นละอองหายไปเลย
แต่ว่าหลังจากนี้นะครับพออากาศเย็นถอยกลับไป

แล้วก็จะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของฝนกันบ้างนะครับเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนก็มีผลพวงจากอากาศเย็นเช่นเดียวกัน
ซึ่งอากาศเย็นที่แผลลงมาแรงก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะตอนกลางจนถึงตอนล่างฝนค่อนข้างเยอะ
ก็จะอ่อนกำลังลงอุณหภูมิในช่วงเช้าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานอยู่ที่ ยี่สิบ ต้นๆนะครับแต่ว่าตอนกลางวันแดดค่อนข้างแรงครับอยู่ที่ประมาณ
องศาต่างกันเกือบสิบองศาแบบนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ